เป็นซุปตากันหน่อยเวลาเขาบอกว่าความเป็นซุปตาเนี่ยคือจะต้องสตาร์ฟคำว่าสวยไม่มีพร่องตั้งแต่หัวจดเท้าตั้งแต่อยู่นอกบ้านในบ้าน
อันนี้จริงหรือเปล่าแต่เดี๋ยวจะให้ดูกันก่อนนะคะเริ่มกันที่คุณแม่ลูกสองสุดแซ่บกันเลย
เนยโชติกาค่ะเวลาออกนอกบ้านเราเห็นมางานเนี่ย
สวยทุกวันจริงนะความสวยความแซ่บลูกสองก็ไม่เป็นสองรองใครค่ะ

แล้วเวลาถึงคราวออกสื่อแม่สวยได้สวยฟาดทุกลุคนะฮะ
จะสวยหวานแบบสายเกาหรือว่าจะสวยฟาดแบบเร็ดร้าย
ก็ไม่เสียชื่อดังร้ายหน้าสวยค่ะ
แต่พอถึงเวลาที่ต้องแปลงร่าง
เป็นมนุษย์แม่อยู่บ้านเป็นไงนี่
ชุดเลี้ยงลูกอยู่บ้าน
ก็เปลี่ยนเป็นอีกลุคหนึ่งเหมือนกันนะคะแม่

พอเข้าบ้านให้มันอยู่แบบสบายกันหน่อย

เลยว่ามนุษย์แม่หลายคนน่าจะถูกใจสิ่งนี้ค่ะ

ในบ้านงานบ้านงานเรือนอย่าให้พร่องค่ะ

เขาก็จะใช้ชีวิตแบบดูแลลูกอะไรอย่างนี้ไปเนาะลูกเต้าว่าไปค่ะ
แต่เวลาออกงานนะคุณผู้ชมร้องว้าว
นี่นะคะเพราะว่าสามีเขาก็ข้างรักอยู่แล้วพี่ป๋อนะคุณผู้ชม
เห็นแม่เอ๋ทำกิจกรรมโอ้โหมากมายจริงค่ะ
เลี้ยงลูกสองคนคลีเอสเมนูอาหาร

นั่นแหละที่พี่ป๋อสวยจนเป็นลม
สลัดลุคสุดชิลนะคะเวลาอยู่ที่บ้านลุกขึ้นมาจัดเต็มคุณผู้ชม
เสื้อผ้าหน้าผมนะคะโอ้โหเห็นความงามที่ฉายออร่าความสวยปังมาแต่ไกลมาก
สวยจริงเนาะไม่ได้นะจ๊ะสาวจ๋า
อยู่บ้านเนี่ยก็ลุกขึ้นมาแต่งตรงแต่งตัวกันบ้างนะจ๊ะ

ลุคไหนก็ลุคนั้นปังไม่เคยพลาด

งานเล็กงานใหญ่แม่ฟาดเรียบ

สบายกันหน่อยเป็นยังไงบ้างล่ะ

ก็คือว่าเสื้อยืดตัวใหญ่สบายแบบนี้
แต่ว่าเสื้อยืดของแม่ลายน่ารักทั้งนั้นเลยนะ

ก็น่ารักเป็นลุคอยู่บ้านที่แบบว่า

แต่งอยู่บ้านก็ยังแฟชั่นอยู่นะคะ
ยกให้เลยคุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะ